สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามพบกับพิชชี่วรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
หลังจากได้มีการประกาศรายชื่อคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการล็อกผลการแข่งขันนะคะ
ล่าสุดค่ะราชนาวีก็เตรียมที่จะเอาผิด สาม นักเตะที่เป็นทหารแล้วก็มีส่วนพัวพันกับคดีด้วยการปลดออกจากราชการค่ะ
ราชนาวีทีมในศึกฟุตบอลไทยลีกนะคะก็สั่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
กรณีที่มีผู้เล่นของสโมสร สี่ คนนะคะ ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีล้มบอลในชุดแรกจำนวน สิบสอง คนค่ะ
ซึ่งพลเรือเอกรัญชวิตสัตยานุกูลนะคะผู้บัญชาการกองเรือยุทธการและประธานสโมสรราชนาวีก็กล่าวค่ะว่า
หากพบว่ามีความผิดจริงโดยเฉพาะสามผู้เล่นที่เป็นทหารด้วยก็จะต้องถูกลงโทษสถานหนัก
ด้วยการให้ออกจากราชการฐานทำผิดวินัยทหารแล้วก็สร้างความเสื่อมเสียแก่เหล่าทัพค่ะ
โดยสามผู้เล่นของราชนาวีที่รับราชการทหารนะคะก็ประกอบไปด้วยจ่าเอกเสกสรรชาวทองหลาง
จาตีสุวิทยานำสินหลากแล้วก็จาตรีสุทธิพงศ์เหล่าพรค่ะ
ซึ่งสโมสรราชนาวีก็จะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ในวันพรุ่งนี้นะคะที่สนามกมห้าสัตหีบค่ะ